ช่วงนี้เป็นช่วงสิบห้าค่ำเดือนเจ็ดนะคะ
ภาคอีสานเนี่ยก็จะมีพิธีเป็น บุญ บั้งไฟนะคะก็ บุญ บั้งไฟ
ถือว่าบุญบ้างไฟเป็นพิธีแห่งความสนุกสนาน
เป็นประเพณีเป็นเรื่องของวัฒนธรรม
ใช่แต่ทีนี้นะคะก็มีวัยรุ่นสองกลุ่มนะคะที่จังหวัดร้อย
ในขณะที่คนอื่นเขากำฟ้อนรำกันอย่างสนุกสนาน
ยกพวกตีกันนะคะ เหตุการณ์เป็นแบบไหนดูหน่อยค่ะ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นครับ อย่าอย่าปานะฮะอย่าปานะฮะ
คลิปทะเลาะวิวาสของสองกลุ่มวัยรุ่นนะคะ
เกิดในงานแห่บุญบ้างไฟหมู่บ้านหนองตอตำบลโคกสูงจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ
เริ่มแรกนี่ก็จะได้ยินเสียงเพลงกันก่อนนะคะ

และทีนี้เต้นไปเต้นมาเกิดการกระทบกระทั่งกันนะคะ
ส่วนจุดเริ่มต้นก็คือวัยรุ่นเสื้อน้ำเงินเดินมา
แล้วก็พยายามเข้าไปหาเรื่องกลุ่มวัยรุ่นอีกฝ่าย
ซึ่งเป็นกลุ่มเสื้อดำเขาเป็นเสื้อทีมกันนะ
จะเห็นนะคะเขาจะแบ่งเป็นเสื้อสีน้ำเงินกับเสื้อสีดำ
สีดำมีสัญลักษณ์อยู่ข้างหลังเป็นรูปเบียร์

ทีนี้พอหลังจากที่ไปชกเขาก่อน

เสื้อดำก็ทนไม่ไหวสิคะเอาคืนบ้าง
หลังจากนั้นก็ตะลุมบอลกันเลยนะคะ

คนที่อยู่บนรถเครื่องเสียงก็ประกาศเหมือนกันนะ

เขาพยายามบอกแต่ว่า

ถูกลุกหลงด้วยก็คือช่วงที่

คลิปนี้ถูกแชร์ในโลกโซเชียลมีเดีย
แล้วก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็น
เป็นจำนวนมากซึ่งคลิปคลิปนี้นะ
เขาเขียนไว้แบบนี้ ตีกันดีดีบ้านนี้แหมกำลังหมวนแหมเศร้าก่อนเวลา
แปลค่ะ แปลว่าบ้านนี้หมายถึงว่าจุดจุดนี้หมู่บ้านนี้ตีกันบ่อยๆ
กำลังสนุกเลยทำไมถึงทำแบบนี้
นี่ไง เออ พฤติกรรมแบบนี้ไม่ฮาพาเพื่อนเครียดไปด้วยเลย
แทนที่จะสนุกกลายเป็นไม่สนุกเลย
ทุกคนหยุดเลยนะคะกลับบ้านใครบ้านมันเลยนะแบบนี้